กับพลก็ดีครอบครัวก็ดี มูลนิธิไทยรัฐก็ดี ตั้งโรงเรียนแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงเรียน
ไม่ใช่ตัวเลขที่เล็ก ไม่ใช่ตัวเลขที่ธรรมดาเลยนะครับ
สำหรับประเทศซึ่งมี เจ็ดสิบหก จังหวัดเช่นประเทศไทย
โรงเรียนไทยรัฐวิทยามีทุกจังหวัด และมีมาตรฐานเป็นที่ยกย่อง
นี่คือคำกล่าวชื่นชมบุคคลสำคัญของโลก
ที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี แสดงปาฐกถาเรื่อง
ชีวิตและผลงานนายกัมพลวัชรพล
ว่าการที่ท่านเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่อุทิศตนเพื่อการศึกษาไทยในชนบท
จนได้รับประกาศยกย่องจากยูเนสโก
และนี่ก็คือบทประพันธ์อันทรงคุณค่าที่อาจารย์นวรัฐพงภัยบูล
ศิลปินแห่งชาติประพันธ์ขึ้น
และนำมาอ่านสะดุดีในงานประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลก
นายกัมพลวัชรพล
กัมพลกำหนดรู้กำลังใจ
แล คนพิริยะยงยังประโยชน์ให้
วัชระจรัสจิรประดังประดับโลก
พลสถิตไทยรัฐไทยพิทักษ์พื้นภูมิสยาม
ปิดท้ายด้วยความประทับใจที่นักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน

ขับร้องบทเพลงนกขมิ้น
ซึ่งเป็นบทเพลงที่ผอ.กัมพลวัชรพลชื่นชอบ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงผอกัมพล
โดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติ
เป่าขลุยบันเลงในขณะที่มีการขับร้องเพลงนกขมิ้น
สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาร่วมงาน
ที่ได้ร่วมกันรำลึกถึงคุณงามความดีของนายกัมพลวัชรพล
ในงานประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลกในครั้งนี้
กฉันทุกวันเฝ้าอาวร
เหมือนคนพเนจร
ฉันนอนไม่หลับเลย
หนาวพระพาย

อกเอ่ยหนาวสั่น
สุดปานท
ยามนี้เราหลงทางกลางค่ำ
ยินเสียงร่ำน้ำตก โอ้หัวอกเอ่ย โอ้ อก อาวร
ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ สุภัตราศรีปัจฉิม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน